งานนี้ไม่ได้มีเสียงดนตรีแห่หวือหวา
ไม่ได้ยิ่งใหญ่จัดเรียบง่ายแต่แปลก

นี่ค่ะตอนพระใหม่เดินออกมานะ
เหยียบหลังเพื่อนที่นอน
ลักษณะแบบนี้เขาเรียกสะพานบุญ

เพื่อนจังหวะที่พระใหม่ออกจากอุโบสถ
จะต้องให้เพื่อนนอนต่อกันเป็นสะพานสะพาน

แล้วคนที่นอนแล้วก็โดนเหยียบแล้วก็วิ่งมาต่อแถวอีกนะครับ

นี่แหละคนที่เป็นเพื่อนของพระใหม่

ที่เพื่อนได้เข้าสู่ร่มกาสวพักษ์
แล้วก็ช่วยเผยแพร่พระพุทธศาสนานะคะ
เนี่ยบรรยากาศค่ะชอบชอบเนอะเรียบง่ายแต่แปลก
แต่มีความหมาย แต่มีความหมายลึกซึ้งค่ะ
นี่เป็นภาพภายในวัดดาวลอยอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะคะ
บรรดาพี่น้องแล้วก็เพื่อนฝูงที่ไปร่วมพิธีอุปสมบท
ของพระธีรพัฒน์สุขเกลี้ยงอายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวตั้งใจจะบวชเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่
แล้วก็สืบทอดพระพุทธศาสนาค่ะ
หลังจากที่พระธีรพัฒน์ได้เข้าพิธีอุปสมบทแล้วนะคะ
ก็ได้รับฉายาทางธรรมบอกว่าธีรพัทโท
ก่อนที่จะออกจากประตูโบสถ์บรรดากลุ่มเพื่อนสนิทมิตรสหายของพระค่ะ
พากันนอนคว่ำลงกับพื้นแล้วก็ต่อแถวยาว
เป็นสะพานมนุษย์สะพานบุญ
เพื่อให้พระธีรพัทโทเดินออกจากหน้าประตูโบสถ์
พ้นซุ้มประตูเขตพัทธศรีมาท่ามกลางเสียงร้องสาธุสาธุ

เพื่อนสนิทของพระบวชใหม่ก็คือพระธีรพัทโทเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่พวกเขาจะมานอนคว่ำหน้า
เขาเคยตกลงกันไงว่าอยากให้ทำแบบนี้

เนื่องจากเป็นประเพณีของกลุ่มเพื่อนกลุ่มเขา
เขาเคยสัญญากันไว้ว่าหากเพื่อนคนใดในกลุ่ม
ได้บวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ก่อนจะออกจากโบสถ์
เพื่อนทุกคนจะต้องนอนคว่ำหน้าต่อเป็นสะพานบุญ
ต่อเป็นสะพานมนุษย์ให้พระบวชใหม่ได้เหยียบ

เพื่อแสดงออกถึงความเคารพในพระพุทธศาสนา

เพราะพระที่บวชใหม่ถือว่าเป็นพระผู้ที่มีศิลปบริสุทธิ์ที่สุด